จากคู่รักฟอสสปายก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน

แม่บอกว่าใจเขาเป็นหญิงนะลูกเขาเนี่ย
เรื่องนี้พอได้ฟังคำพูดนี้จากปากคุณแม่แล้วเนี่ย

บางคนแบบว่าจดข้อมูลอยู่ถึงกับต้องเงยหน้าขึ้นมาค่ะว่า
อ้าวตกลงนอกจากจะไม่ใช่คู่รักแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนสนิทด้วยนะคุณผู้ชม
แม่บอกเป็นญาติกันด้วยซ้ำสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
คือครอบครัวเนี่ยมันมีความเกี่ยวดองกันด้วย
และที่สำคัญเลยที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ถามอยู่คำถามเดียวว่า
ยิงลูกแม่ทำไมนั่นสิฮะลูกแม่ใจเป็นหญิง
ทุกคนอ้าปากค้างมากนะคะซึ่งเราได้ยินคำพูดนี้ในงานศพของน้องฟอส
หรือว่านายอนันตชัยจริตรำที่กาลสินค่ะ
แม่ของน้องฟอสนางจอมศรีชมพูพื้นก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
พอรู้ข่าวว่าฟอสถูกยิงพร้อมกับน้องสปายเนี่ยเสียใจมาก
แม่บอกแม่ไม่เข้าใจจริงมายิงลูกแม่ทำไม
สองคนนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ใช่คู่รักกันแล้วเนี่ย
ยังเป็นเพื่อนสนิทเป็นญาติกันด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรตาของน้องฟอสเนี่ย
เป็นพี่น้องกับพ่อของน้องสปายค่ะ
คือนี่คือเกี่ยวดองเป็นญาติกันเลย

ก็เขาโตมาด้วยกันเพราะเขาเป็นญาติกัน
และที่สำคัญที่สุดที่คุณแม่พูดมาก็คือ
ลูกชายมีนิสัยเป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่ได้แค่มีจิตใจเป็นผู้หญิงนิสัยเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
หลายคนเคยเห็นเพราะว่ามีงานรำเมื่อไหร่เนี่ย
น้องฟอสจะแต่งหญิงออกไปรำ

เขารักแม่ก็อยากช่วยแม่
ทางด้านเฟซบุ๊คของพี่สาวนะคะก็มีการโพสต์
อะไรน้องฟอสบอกขอให้น้องหลับสบาย

ขอให้สวรรค์มีตาฟ้ามีใจ
คนร้ายแพ้ภัยจับได้ในเร็ววันคนใจร้ายมันทำลายชีวิตน้อง
หลายคนก็เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจญาติญาติ
รวมถึงขอให้น้องฟอสไปสู่สุขติด้วยนะคะ
ไม่ว่าฟอร์สจะมีจิตใจเป็นชายเป็นหญิงก็ตาม
แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะมาโดนการกระทำแบบนี้นะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
เพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้ไปส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น